ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับหลังจากเกิดคลิปคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นกับผู้สมัครสมาชิกอบจที่สระบุรี ค่ะ
บอกว่าถูกตำรวจเนี่ยใช้ปืนมาข่มขู่นะครับทั้งสองฝั่งสองฝ่ายว่ากันยังไงบ้างเนี่ยเราตามให้แล้วนะครับไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ฟ์สดอยู่นะคะวันนี้นะคะ ที่ป่าช้าตาลอยนะคะ พระพุทธบาท มีตำรวจมาละลานถึงที่บ้านนะคะ รู้ไอ้กล้องกูจับบ้านมึงตลอด ขอจบ พี่ปืนอยู่ไหน
เสื้อสีดำกางเกงขายาว
ก็มีตำรวจอีกสองสามคนใส่ชุดด้วย

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองธันวาคมประมาณ

เป็นร้านโทรศัพท์นัดโมบายมีตำรวจมาระรานคุกคามพยายามยั่วยุ
พกปืนมาด้วยและขึ้นลำเพื่อจะทำร้ายสามี
บอกว่าสามีเนี่ยเป็นผู้สมัครสอจอเขตหนึ่งพระพุทธบาท
ในนามคณะก้าวหน้าสระบุรี
หลังจากนั้นผู้เสียหายก็ไปเดินทางเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
เอาทางนายภูศิษฐ์รังสิธนาพงศ์หรือว่าเสียตีก่อน
เสียตีนี่เป็นผู้สมัครสมาชิกอบจสระบุรีเขตหนึ่งพระพุทธบาท
คณะก้าวหน้า คุณภูริพัฒน์บุญนินก็ไปคุยด้วยนะครับ
เสียตีที่อ้างว่าถูกตำรวจไปคุกคามถึงหน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือตามคลิปนะครับ
วันนี้เสียตีปิดร้านนะฮะร้านนั้นเป็นร้านของเขานะครับ
บอกว่าช่วงนี้ก็ต้องหาเสียงลงสมัครรับเลือกตั้งสจนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นอย่างนี้
ตัวเขากับแฟนสาวนั่งกินข้าวอยู่หน้าร้าน
ตำรวจคนดังกล่าวขับรถเก๋งมาก่อนหน้านี้ตำรวจนายนี้
โทรศัพท์มาหานายแดงลูกน้องของเขาแล้วเหมือนกับจะมีปากเสียงกัน
นายแดงก็เอาโทรศัพท์มือถือมาให้เขาคุย
หลังจากนั้นตำรวจคนนี้ก็ขับรถมาที่หน้าร้านก็ขับผ่านไปหลายรอบ
ก่อนจะไปจอดหัวมุมตรงทางแยกห่างจากร้านสักสิบเมตร
แล้วก็ขับรถมาจอดฝั่งตรงข้ามร้านรถกระจกลง
แล้วก็พูดโวยวายลักษณะเหมือนคนเมา
แล้วเอาปืนเนี่ยขึ้นลำกล้อง เล็งมาข่มขู่ตัวเขาด้วย
ซึ่งตอนนั้นเสียตีบอกว่าก็พยายามพูดด้วยดี
แต่ตำรวจคนนี้ไม่ยอมหยุดด่าทอต่างนานา
ก็เลยให้แฟนเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วแจ้งสายตรวจให้มาตรวจสอบ
จากนั้นจึงไปแจ้งความที่สพพระพุทธบาท
เสียตีบอกว่าหลังจากแจ้งความแล้วจนถึงตอนนี้คดีไม่คืบหน้าฮะ
โดยเฉพาะผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยก็ยังมาคุกคามอยู่
ไม่มีการดำเนินคดีอะไรเรื่องราวที่เกิดขึ้นรู้สึกไม่ปลอดภัย

แล้วเป็นช่วงที่ตัวเองลงสมัครรับเลือกตั้งสจด้วย
คิดว่านี่น่าจะเป็นการดิสเครดิต
ให้ชาวบ้านเห็นว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนมีปัญหาหรือเปล่า
อาจจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่เลือกเขาก็ได้

เขาก็ชักปืนขึ้นมาจะยิงเรา

พอดีตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักพระพุทธบาท

ก็เลยล็อกเขาแล้วจับอาวุธปืน
ปืนพร้อมขึ้นลำอยู่ในตำรวจ
ไม่มีครับสองปีก็ไม่ไม่ได้มีปัญหา

คือตอนนี้ผมลงสมาชิกสอบจในเขตพระพุทธบาทเขตหนึ่ง
ผมมีความรู้สึกว่าเขามีความตั้งใจที่ว่า
จะทำให้ชาวบ้านแถวนี้ ในอำเภอพระพุทธบาทเนี่ย
ให้รู้สึกว่าคนนี้มีเรื่องมีแต่เรื่องมีอะไรประมาณนี้ครับ

เราเป็นคนไม่ดีมามีเรื่องมีราวอะไรประมาณนี้

แต่ตอนที่มาเกิดเหตุเนี่ยเขามีอาการเมา

เราก็ติดต่อไปทางตำรวจด้วยนะครับ
ที่อยู่ในคลิปนะฮะดาบตำรวจสุรเดชบุญเศษนะครับ
เป็นชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่ง
เป็นตำรวจที่อยู่ในคลิปแล้วก็อีกฝ่ายกล่าวหาว่า

คุณภูริพัฒน์บุญนินก็ไปคุยด้วยนะครับ
ซึ่งบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา

ตัวเขาไม่ได้ไปข่มขู่หรือว่าไปคุกคามผู้สมัครสอจอคนดังกล่าว

เนื่องจากมีคำสั่งของตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เป็นคำสั่งให้กวาดล้างอาทยากรรม
ช่วงก่อนการเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบจ.
โดยเน้นย้ำเรื่องของมือปืนรับจ้างแล้วก็กลุ่มผู้มีอิทธิพล
นี่แหละค่ะคือตำรวจได้ข้อมูลมาจากสายลับนะคะ
ว่าเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมประมาณเที่ยงคืน
แดงไปนั่งกินเหล้าที่หน้าร้านแห่งหนึ่งย่านป่าช้าตาลอย
แล้วก็มีปากเสียงกับคนคนหนึ่งในวงเล่า
ผู้ชายคนนั้นก็ลุกขึ้นมาเอาปืนที่พกอยู่ที่เอวออกมา
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหลังจากนั้นก็เอาปืน
เก็บไว้ในรถส่วนตัวที่จอดอยู่ด้านหน้า
แล้วก็กลับมานั่งกินต่อแล้วก็มีคลิปภาพเนี่ยค่ะ
ตามภาพนี้เลยนะคะคือคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่เป็นสาเหตุให้ดาบตำรวจสุรเดชชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ปฏิบัติหน้าที่สืบสวนดูแลพื้นที่นี้จะนำไปถามในแดง
ครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะคือวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองได้โทรศัพท์หานายแดงเพื่อที่จะนัดพูดคุยให้มาเจอกัน
แต่นายแดงไม่สะดวกก็เลยขับรถไปหาที่บ้าน
ใกล้จุดเกิดเหตุพอไปถึงไปเจอในตี
โวยวายอยู่ก็เลยลดกระจกลงถามว่ามีอะไรกัน
ตอนนั้นในตีถือขวดมาด้วยก็กลัวว่าจะมีเหตุร้าย
เพราะท่าทางในตีไม่ได้มาแบบเป็นมิตร
ก็เลยถือปืนขึ้นมาแต่ไม่ได้เอาปืนลงจากรถมาขู่ตามที่ในตีอ้าง
แล้วก็บอกว่าจะทำอะไรมีกล้องนะตัวเองอยู่บนรถตลอดนะคะไม่กล้าลงไป

ตำรวจสายตรวจมาถึงก็เลยแสดงตัวและลงจากรถ
แต่ในตียังมีท่าทีตามที่เห็นในคลิป
กล่าวหาว่าไปข่มขู่ซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ว่าตำรวจมาข่มขู่ ผมก็ ผมก็ไม่ลงรถ สักพักนึงอะตำรวจพระบาทมาสองพระบาทมา ผมก็ลงมาแสดงตัวปืนผมอยู่ในรถ ผมไม่ เราได้เราได้ถือถือปืนลงมาแบบมาข่มขู่มาชี้ใส่เราไหมฮะ ไม่มีครับในภาพผมไม่นั่นเลยผมรู้อยู่แล้วว่าผมมีสติ
ทั้งที่อดกั้นนะที่เขาด่าผมเยอะแยะผมที่ในภาพผมก็หลุดไปหน่อยนึง
ผมก็หันหลังกลับ เขาด่าหยาบคายมากอะ
ก็ในภาพเห็นว่าผมไม่ได้ทำอะไรนอกจากที่ว่า หลุดไปหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ตั้งหลักกลับมาว่าไม่ทำดีกว่า
มีคำสั่งของพหนึ่งให้ทำการกวาดล้าง พวกมือปืนอาวุธปืน
ยาเสพติดก่อนการเลือกตั้งเนี่ยครับ ช่วงระดมกวาดล้าง
แล้วผมก็ทำการสืบสวนข่าวตามคำสั่งนะครับ
ก็ จะกำแจ้งร้องเรียนมาว่าเนี่ยแถบเนี้ย โรงเรียนหมู่แปดเนี่ย ป่าช้าตะลอยเนี่ย
มักจะมีการยิงปืนในเวลากลางคืน
ทางดาบตำรวจสุรเดชก็เลยยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นการปฏิบัติหน้าที่สืบสวนหาข่าว
ไม่ใช่การไปข่มขู่หรือว่าไปเชื่อมโยงประเด็นทางการเมือง
ก็เป็นไปตามคำสั่งของตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
กำชับมาในเรื่องของการสืบสวนหาข่าว
แล้วก็กวาดล้างเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่
อีกฝั่งหนึ่งก็ไปแจ้งความไว้แล้ว ครับนะคะ